มาดูหนุ่มรายเดอร์คนนี้หน่อยนะคะเป็นรายเดอร์ส่งอาหารค่ะ
คุณผู้ชมเขาทำคลิปสาธิตคือเขาจะไปส่งของให้กับลูกค้า
แล้วเขาก็บอกว่าลูกค้ากำชับนักกำชับหนาบอกว่าให้ขับตรงมาอย่างเดียว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามหันไปมองข้างหลัง
ทำไมเกิดเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่าดูคลิปนี้ค่ะ
ลูกค้าบอกว่า ถ้าพี่ถึงหน้าปากซอยแล้วพี่เลี้ยวลงมาเลยนะคะ
ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ ได้ยินเสียงอะไร

เอาจริงๆใช่ไหมครับลูกค้า

นี่ถ้าปิดไฟหน้านี่คือหลับตาขี่เลยนะครับลูกค้า
โอ้โห บอกว่า
คือ พี่พอจะนึกภาพออกไหมคะว่าถ้าเกิดว่าหันมองหลังเนี่ยพี่จะเจออะไร

เออคือเป็นหลุมเป็นบ่อยังกับพระจันทร์นะคะเห็นไหมคะ
ลักษณะนี้แล้วก็มืดด้วยเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ
ถ้าเกิดว่ามัวแต่มองหลังพี่คงไปไม่ถึงบ้านลูกค้านะคะ

นี่คือเขาเตือนมาไกลว่าอย่ามองหลัง

โปรยมาซะนึกว่าเรื่องผีเลย

คือแล้วมีซาวด้วยแล้วคือแบบพูดแบบต้องกดเสียงต่ำด้วยอะค่ะ

รายเดอร์คนเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
ก็บอกว่าลูกค้าอีกท่านหนึ่งสั่งของ

ตรงเข้ามาในซอยเลยจะมีแอ่งน้ำขังเล็กน้อย

คือจะบอกว่าถนนเหลือนิดเดียวที่เหลือคือแอ่งน้ำเถอะค่ะ
พี่ต้องบอกว่าเป็นดินเล็กน้อยที่เหลือคือแอ่งน้ำ
ต้องสลับคั่วกันนะเห็นไหมคะ

ชีวิตจะเจอแต่สภาพถนนแบบนี้ใช่ไหม

แต่ว่ารายเดอร์ก็น่ารักนะคะคือไปทุกที่ที่มีทาง
ว่าจะเป็นทางที่ขลุขระแล้วก็ลำบากแบบนี้